ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวที่มันเป็นเกี่ยวข้องกับของกินหน่อยได้ไหม

รายการของเรานี่จัดเต็มที่กินที่เที่ยวเรื่องที่มันแปลกประหลาดสร้างความหือหานะคะ
ที่จะบอกคุณผู้ชมนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นเมนูสำหรับคนที่ชื่นชอบซีฟู้ด
กุ้งเนี่ยนะคะกินกุ้งกุ้งมันก็มีกุ้งทะเลกุ้งน้ำจืดก็ว่ากันไปหลากหลายแบบใช่ไหม
แต่ที่ขอนแก่นเขาก็มีเมนูกุ้งที่ขายดิบขายดีเรียกว่าถูกอกถูกใจแฟนเพลงทุกคนแน่นอน
ไปดูกันดีกว่านะคะว่ากุ้งที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ไปกันค่ะร้านนี้กอกุ้งสดนะคะ
ร้านเด่นร้านดังอยู่ที่ริมถนนศรีจันทร์บ้านคำไฮตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่น

คือคนที่จิตใจอ่อนแอใจไม่แข็งแรงเนี่ยอาจจะต้องข้ามช็อตนี้ไป
เพราะว่าเขาตักกุ้งมาสดแล้วก็เอาไปย่างเลย
เหมือนแบบตกกุ้งมาแล้วก็ย่างเลย

คือเอาใจคนที่ชอบกินกุ้งอะเนาะ
แล้วก็ต้องกินกันแบบสดแบบนี้นะคะ
เรียกว่าใครที่ชื่นชอบเนี่ยต้องยกนิ้วให้เลย
เพราะว่าเนื้อเนี่ยทั้งหวานทั้งกรอบ
เนื้อแน่นอร่อยรสชาติก็ดีแถมถ้าอยากกิน
ก็ไม่ต้องมานั่งย่างเองเพราะทางร้านมีบริการแบบนี้เลยจ้าวิธีการนะคุณคะก็แค่บอกไปเลยอยากได้กุ้งกี่กิโลแล้วทางร้านเนี่ยเขาก็เอาไปย่างให้
ย่างเสร็จแล้วก็เสิร์ฟจากเตาแบบร้อนพร้อมกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ลับของทางร้านที่เรียกได้ว่าแซ่บถึงใจไม่มีใครเหมือน

หรือว่าจะมาเป็นถุงก็มีเอาแล้วแต่ความต้องการเลยทีเดียวนะคะ
คุณดวงใจพันธดับเจ้าของร้านพูดถึงเคล็ดลับความอร่อยของกุ้งที่นี่
คืออยู่ตั้งแต่การเลือกกุ้งและการเลี้ยงกุ้ง
ทางรัฐจะมีฟาร์มกุ้งอยู่ที่กาลสินนะ
โดยที่ร้านจะเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามทุกตัวด้วยอาหารคุณภาพ
เพื่อให้กุ้งเนี่ยมีเนื้อที่แน่นแล้วก็ตัวโต
นั่นคือตั้งแต่เรื่องของกระบวนการเลี้ยง
ส่วนกระบวนการย่างเขาก็มีสูตรด้วยนะ
คือย่างยังไงไม่ให้มันแห้งเกินไปไม่ให้มันนิ่มเกินไป
ไม่ให้มันกระด้างเกินไปและยังได้รสชาติความหวานกรอบอร่อยด้วย
อันนี้เป็นสูตรของเขาเป็นเคล็ดลับของเขาจริง
และอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำจิ้มนี่แหละน้ำ
ที่ว่านี้นะคะเป็นสูตรเด็ดฉบับต้นตระกูลของร้าน
ลงตัวละมุนลิ้นทานแล้วบอกได้เลยว่า
ไม่ว่าคุณจะชอบเผ็ดไม่ชอบเผ็ดคุณก็ทานได้

ส่วนราคาขายก็จะขายเป็นกิโลกรัมนี่แหละค่ะ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับขนาดของกุ้งถ้าขนาดเล็กที่สุดก็อยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาท
ไซส์ใหญ่เนี่ยกิโลกรัมละสี่ร้อยห้าสิบบาท
ทางร้านบอกเลยนะว่ารับประกันความอร่อยความสดถ้าหากว่ามีตัวที่ไม่สดเนี่ยนะ
บอกได้เปลี่ยนได้แล้วเขาก็มีให้เลือกด้วยถ้าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องว่าให้กุ้งมันยังแบบสดอยู่นะ
ถ้าเกิดว่ามีกุ้งตายเขาก็จะมีการคัดแยกออกมาแล้วก็จะขายในอีกราคาหนึ่งด้วยนะคะ
แต่รับประกันเลยว่าต่อให้มันไม่ต่อให้มันไม่ดิ้นมันตายแล้วมันก็ยังสดอยู่ค่ะ
เพราะว่ามันเพิ่งตายอะคุณเออเมื่อกี้เลยพอเจอแล้วปุ๊บตายเลยน็อกเลยทันที
หัวใจวายไปทันทีแบบนั้นเอาเป็นว่าใครอยากจะกินกุ้งสดนี่นะ
นะพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นก็ได้กินกุ้งแซ่บ
นี่บ่อใหญ่หลายบ่อเลือกเอาสิคุณจะเอาไซส์ไหน
อย่าง ใช่อย่างพวกเราอะคุณใบ ไซส์ แล้วแต่ กำลังทรัพย์
คุณใบตองกับดิฉันเนี่ยกินไซส์โตหน่อย อะไรอย่างนี้ สามร้อยสามสิบ

คุณชนะไงแล้วคุณชนะก็กินไซส์เล็กก็พอ กุ้งฝอย

ส่วนพวกคุณสองคนกินกุ้งตัวโตส่วนผมกินกุ้งฝอย
ใช่ ผมถามคำเดียว ชาติที่แล้วผมทำเวรทำกรรมอะไรไว้ครับ
จะได้เลี้ยงสองสาวในเวลาเดียวกัน
น้อยคนมากที่จะได้ทำอะไรแบบนี้

เขาไม่ได้มีโอกาส ภูมิใจในสิ่งที่คุณได้รับเลย ผมอยากจะมอบโอกาสนี้ให้คนอื่นจริงๆผมบอกเลย ไปกันแล้วกันนะ ลองทาน
ใครที่ชื่นชอบในการทานกุ้งนะคะร้านนี้เขาสดจริง